ก็ไปดูกันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะคะที่จังหวัดนครพนมค่ะ
มีการจัดบายสีพญานาคชุดใหญ่มูลค่าล้านบาท
เพื่อบูชาพระธาตุพนมค่ะ

ใช่แล้วแล้ววิวแห่งนี้จุดนี้หลายคนคุ้นตากันอยู่แล้วค่ะ
วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
นักท่องเที่ยวสายมูสายพญานาคมากันที่นี่แหละค่ะ
ก็ต้องเตรียมเครื่องบวงสวงพญานาคกันชุดใหญ่เลยทีเดียว
แล้วดูบรรยากาศนะผู้คนก็หลั่งไหลกันมา
พิธีที่เขาจัดทำขึ้นวันนี้ก็คือพิธีวันสัตนาคารำลึกค่ะ
เชื่อกันว่าถ้าใครมาร่วมพิธีนี้แล้วจะมีแต่สิ่งที่ดีมีโชคลาภและประสบความสำเร็จ
ทางวัดเนี่ยจัดงานขึ้นเพื่อประกอบพิธีบูชาบวงสวงองค์พญานาคทั้งเจ็ดองค์นะคะ
คอยปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมแล้วก็เป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน
มีการรำบวงสวงจากพ่อแม่พี่น้องในชุมชนกันอย่าง งานใหญ่เลย
ทางพระครูพระนมปรีชากรหรือว่าพระครูไก่ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระ ธาตุพนมวรมหาวิหาร ในวันนั้นเป็น วันเริ่มต้นที่
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
ชาวบ้านพบเห็นลำแสงประหลาดเจ็ดสีค่ะพุ่งลงมาที่พระธาตุแห่งนี้
จากนั้นก็มีสามเณรเกิดอาการประหลาดบอกว่า เป็นพญานาคมาประทับร่าง ยังไง
จะมาดูแลปกปักรักษาที่แห่งนี้หลังจากนั้นทุกๆปีก็เลยมีการจัดพิธีบวงส
วงเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับพานใบสีค่ะก็มีผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธานำมาถวายบูชา
มูลค่า ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งการบูชานี้นะคะจะมีพญานาคมาประทับร่างทรงเพื่อเทศนาสั่งสอนธรรมะด้วย
บรรยากาศยิ่งใหญ่นะคะไปถามผู้ที่มาร่วมงานกันบ้าง
สาธุชนแม่ฟ้าใสค่ะแม่ฟ้าใสบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะคะมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนมรวมถึง
พญานาคทั้งเจ็ด ตัวแม่ฟ้าใสเนี่ยเคยขอพรขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานการค้าขาย ครับ
ก็เป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่มาร่วมในพิธี
จะมีอานิสงฆ์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตแน่นอนค่ะ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะงานนี้สีสันเยอะไปหมดเลย
แล้วคุณดูพญานาคาราชมาครบทุกสีเลย
ใช่ พญานาคาราชก็จะมีหลายตระกูลนะคะ
แล้วแต่แล้วแต่สายใครสายเขาแต่